ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
จริงไม่ล้มหรอกต้องถามเขาว่าเขามีปัญหาอะไร
เป็ดปักกิ่งเนี่ยกินหนังเป็ดกีต้าก็กินทั้งเนื้อทั้งหนัง
ของเราเนี่ยกรอบเป็นชั่วโมงเรามั่นใจ

รับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
รายการเศรษฐีป้ายแดง
เขาเรียกว่าเป็ดกีต้ามันอยู่ในตระกูลเดียวกับเป็ดปะกิ่ง

แกเคยมีปัญหาทางการเงิน ติดหนี้ห้าสิบล้าน
แต่แกสามารถใช้เป็ดกีต้าและเป็ดปากกิ่ง

รู้จักแหละเพราะว่าตอนนี้เป็นหนี้อยู่สี่สิบล้าน

โอ้โห ที่ได้ชื่อนี้มาเนี่ย
ก็เพราะรูปร่างเหมือนกับกีต้านั่นเองล่ะครับ
ซึ่งเจ้าเป็ดกีต้าก็จะต่างจากเป็ดปักกิ่ง
ตรงที่จะมีเนื้อติดมาด้วยนั่นเอง
ส่วนเป็ดปะกิ่งจะมีแต่หนังเพียงอย่างเดียว

ที่ทำให้เฮียหงเจ้าของร้านร่ำรวยโภชนา
สามารถปลดหนี้ห้าสิบล้านได้สำเร็จ

เพราะหลังจากที่คิดค้นวิธีการทำเป็ดปะกิ่งแบบใหม่

ก็สามารถขายขึ้นโต๊ะจีนได้สูงถึงเดือนละเป็นหมื่นตัวเลยนะครับ

งั้นเราตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะ
ไปคุยกับเฮียหงกันเลยดีกว่าครับ

และตอนนี้ครับสวัสดีเฮียโฮงก่อนเลย

สวัสดีครับ

สิบล้านเพราะว่าเป็ดจริงเหรอคะเฮีย

ก็คิดไปคิดมานึกไปนึกมาก็ดูแต่ละประเทศ
เปิดไปเปิดมาไอ้นี่มันทำได้นี่หว่าเราทำไมเราทำไม่ได้

เป็ดปักกิ่งกับเป็ดกีต้าทำพร้อมกัน

ผลตอบรับดีมากเขาโอเคหมด
เขาแก้เมนูในโต๊ะจีนหมดเลย

ทั้งเนื้อทั้งหนังแล้วก็มีรสชาติของมันอร่อยมัน

เห็นกันเลยทีเดียวล่ะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าทั้ง

และเป็ดกีต้าที่ขายดีดีจนปลดหนี้ได้เนี่ยเขาทำกันยังไง เอาล่ะค่ะคุณค่ะขั้นตอนแรก

เป่าให้หนังมันแยกออกจากตัวเป็ดแต่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เนี่ยถ้าถ้าคนถอ

ไม่ต้องเป่าก็ได้เป่าเสร็จแล้วก็ตัดขาตัดปีก ต่อไป นี่ คอ เฮียบอกว่าเมื่อก่อน อันนี้ตัดคอก่อน ตัดปีก

ใช้เวลาเลาะหนังออกประมาณกี่นาที

เฮียแล้วเห็นขั้นตอนต่อไปคือเอาไอ้หนังที่เรารอดเนี่ยมาขึ้นโครง

เห็นว่าเฮียฮงนี่เป็นคนออกแบบด้วยตัวเอง
นี่ออกแบบเองเลยคิดตัวนี้แล้วให้เพื่อนทำออกมา

นี่ต้องเป็นมือขวาเฮียแน่เลยใช่ไหมเนี่ย

ได้เว้ย และตอนตากอะค่ะเฮียต้องตากประมาณกี่ชั่วโมงคะ

อ่าเพราะตรงนี้เวลามันถอดไปน่องมัน

มันจะมีรูไงเราต้องรัดเพื่อไม่ให้มันไอ้นั่น มัดมันกันแตกแล้ว โอเค
เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็จะนำไปทาซอสหรือที่เฮียหงเรียกว่าการขึ้นสีซึ่ง

ไปด้วยแบะแซน้ำส้มสายชูและ

ห้า ชั่วโมงเพื่อให้หนังเป็ดแห้งสนิทนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งต่อไปก็จะเป็นคิวของเมนูเด็ดประจำร้านร่ำรวยโภชนาอย่างเป็ดกีต้าแล้วล่ะครับกับ
แต่ก่อนที่เราจะไปล้วงเคล็ดลับการทำเป็ดกีต้าปลดหนี้
ขอจัดชุดใหญ่พาไปร้านดังคนรุมแห่งตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดี
นั่นก็คือร้านตระกูลชอทั้งชอหอยทอดและชอทอดมันกุ้ง
เห็นคนเยอะแน่นร้านแบบนี้นะครับ
เขาไม่ได้แจกฟรีนะครับแต่เขามารอหอยทอด
ที่นี่เนี่ยเขามีเคล็ดลับยังไงถึงครองใจลูกค้าได้มายาวนานกว่าสามสิบสี่ปี
ไปคุยกับคุณมุกกันเลยครับ
หอยทอดของเราไม่เหมือนที่อื่นยังไงแป้งมันจะนุ่มอะค่ะพี่
แล้วก็เทคนิคการทอดแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ถุดิบที่ใช้เอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องคัดของสดอะค่ะ

อย่างถ้าเป็นหอยนังลมอะค่ะเราจะรับมาจากที่ชนบุรีนะคะ
ถ้าเป็นอย่างหอยน้ำหรือหอยแมงคู่เนี่ยก็จะสั่งมาจากแม่กอง
ส่วนอาหารทะเลทั่วไปนะคะเราก็ได้วัตถุดิบมาจากพวกที่มหาชัย
ทีเด็ดของร้านชอหอยทอดเนี่ย
ก็อยู่ที่ความสดของวัตถุดิบและแป้งหอยทอด
นุ่มกำลังดีไม่เหมือนที่อื่น
เลยทำให้มีลูกค้ามาต่อคิวไม่ขาดสาย
แต่ว่าสถิติที่ลูกค้ามาต่อคิวกินที่ร้านเนี่ย
สูงสุดเนี่ยกี่คิวกันล่ะครับ
ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบคิวอะไรประมาณนี้ค่ะ
จากหอยทอดแล้วตระกูลชอก็ยังมีทอดมันกุ้ง

เพราะเขาใช้กุ้งทะเลเน้นทอดสุกเหลือง

ข้างในเนี่ยทั้งนุ่มทั้งแน่น

กล่องเล็กหนึ่งร้อยบาทกล่องใหญ่สองร้อยบาท

แล้วมาขายทอดมันกุ้งได้ยังไงล่ะครับคุณมุก
ทอดมันกุ้งก็ขายปีนี้มาปีที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ที่มาที่ไปนะคะก็เริ่มจากคุณแม่ค่ะ

แล้วเขาก็เป็นคนชอบทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขั้นตอนการทำนะคะก็คือเราก็ใช้เนื้อกุ้งเนี่ยค่ะ

เราใช้เป็นกุ้งทะเลแล้วเราใช้เป็นกุ้งที่แกะสด
เราตีมาจากที่บ้านแล้วก็มาทำที่รถ

ทอดกันสดใหม่แบบวันต่อวัน
ให้ลูกค้าได้อร่อยแบบชิ้นต่อชิ้นแบบนี้เนี่ย
วันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหนกันล่ะครับ
วันธรรมดาก็ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบโล
เสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณเกือบเกือบสองร้อยโล
ขายวันต่อวันค่ะหมดทุกวันส่วนใหญ่ค่ะ

เขาขายได้วันละสองร้อยกิโลกรัมจริง

รสชาติอร่อยถูกปากคนทุกกลุ่ม

คืออาศัยการทำทุกวันนะคะพี่
แม่เขาทำทุกวันแล้วเขาก็จับจับจุดจับจุดไปเรื่อย

ปรับให้มันเข้าที่มากที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่ามันมันทำมันแก้สูตรมันไม่เข้าที่ค่ะพี่

ถ้าเกิดเราไม่ขายให้หมดภายในหนึ่งวัน

ไม่พอขายลูกค้าอันนี้ก็เป็นปัญหา

อดทนทั้งลูกค้าอดทนทั้งลูกน้อง

บางวันก็ไม่ได้ขายดีนะคะพี่อะไร
เพราะความอดทนจึงทำให้มีวันนี้

ที่จะต่อยอดธุรกิจทอดมันกุ้งของครอบครัว

วันหนึ่งเนี่ยเมื่อปริมาณที่เราขายลูกค้าเยอะ
เยอะต่อวันแล้วปัญหาคือลูกค้าเนี่ย

ก็เลยกลายเป็นตัวทอดมันที่ว่า

แล้วก็เก็บไว้ได้เดือนสองเดือนสามเดือน

แล้วก็ไปทอดกินที่บ้านได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ของร้านชอทอดมันกุ้งคืออะไรล่ะครับ
เราต้องอดทนค่ะเราอดทนเยอะ

ซื่อสัตว์กับลูกค้าซื่อสัตว์กับสิ่งที่เราทำนะ

ท่านใดสนใจนะคะมาทานหอยทอด

อย่าลืมไปอุดหนุนร้านชอทอดมันกุ้งกันนะครับ
ส่วนช่วงหน้าก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า
เคล็ดลับการทำเป็ดกีต้าปลดหนี้ของเฮียหงคืออะไร
ห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
อันนี้ก็จะใช้เวลาเท่ากับเป็ดปักกิ่งไหมคะหรือว่า พอๆกัน
สี่นาทีก็เสร็จแล้ว
เอาละครับตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องจ้าครับคุณผู้ชมครับ

รวมกับหนี้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นติดหนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ

ห้าสิบ หัวปลาแซลมอนเนี้ยวันหนึ่งเราซื้อกี่กิโล วันหนึ่งก็ยี่สิบโล อุ้ยดูสิ

เศษสำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกัน
เพียงคอมเมนต์มาแนะนำร้านหรืออาชีพทำเงิน
ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจไทยรัฐทีวี
ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษไปเลย

ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบกันยายนนี้เท่านั้น

เศรษฐีป้ายแดง
ยังอยู่กันกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เมื่อช่วงที่แล้วได้เห็นการทำเมนูขึ้นชื่อ

ตอนนี้ก็ได้เวลามาทำเป็ดกีต้า
อีกหนึ่งเมนูปลดหนี้ของเฮียหง
ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ

จริงจะบอกว่าคนที่เลาะเป็ดเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะ

เท่าแก่ขาเขือหายหมดแล้ว ไม่มีตังค์จะจ่ายแล้ว อันนี้เอาเนื้อออก
กรอบอ่าขึ้นโครงให้พี่เขาดู อ่านะคุณป้องขึ้นได้แล้วเนี่ย ได้ขึ้นได้นะอ่าที่ ขึ้นโครง เอาอีกแล้วฮะ
ทาทองอาจจะมีเกลือน้ำตาลข่าป่นผงพะโล้โครงมันจะคล้ายๆกีตาร์

ซึ่งขั้นตอนหลังจากขึงตะแกรงแล้ว
ก็จะคล้ายกับเป็ดปักกิ่ง
นั่นก็คือนำไปลวกน้ำร้อน

แล้วก็นำไปตากแต่จะใช้เวลาตากน้อยกว่า
จากนั้นก็จะทำการอบเพื่อให้เนื้อเป็ดสุก
โดยใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที
กว่าจะได้เป็ดปักกิ่งกับเป็ดกีต้าที่สร้างชื่อเนี่ย
มีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งพอหลังจากที่เราได้เป็ดที่แห้งดีแล้ว
ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือการทอด
โดยที่วิธีการทอดของเป็ดทั้งสองอย่าง
ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย
จะเป็นยังไงลองถามเฮียหงดูดีกว่าครับ
เป็ดปักกิ่งนะครับ ก่อนนะ อะเป็ดปักกิ่งก่อน
เฮียทอดทั้งตะแกรงได้เลย ใช่ครับ
มีวิธีต้องทอดนานแค่ไหนเฮียเล่าหน่อยครับผม

แล้วดูมันพองแหละพอไม่พองแล้วเราก็ปล่อยลงไปได้เลย

ไปทอดครับแล้วดูมันพองไง

อันนี้ก็จะใช้เวลาเท่ากัน๓๐นาทีก็เสร็จแล้ว

ดีอะ แม่ให้ชิมกันตรงนี้เลยล่ะครับเฮีย
ซึ่งนอกจากเมนูเป็ดปลดหนี้ทั้งสองอย่างนี้แล้วเนี่ยครับ
ก็ยังมีเซตอาหารที่เพิ่มเมนูอีกหลายอย่างเข้าไป
ว่าจะเป็นออเดิฟที่ประกอบไปด้วยป่อเปี๊ยะทอด

แล้วก็ยังมีปลากระพงนึ่งมะนาว
ผัดหมี่ฮ่องกงแห่กึนทอด
ตบท้ายด้วยของหวานอย่างสาระเป๋าไส้ลาวา
โดยเซ็ตเป็ดปักกิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
แต่กินกันได้ห้าถึงหกคนสบาย
คุ้มจริงเลยนะครับเนี่ย
ไม่เพียงเท่านี้เฮียหงก็ยังใจดี
สูตรอาหารจีนที่ขายดีประจำร้าน
มาให้ลองทำกันอีกด้วยล่ะครับ

เตรียมจดกันให้ดีเลยนะครับ
มาที่เมนูแรกเป่าฮื้อแผ่นเจียนเห็ดหอม
โดยวิธีการทำจะเริ่มจาก
ลวกผักคณะลวกเห็ดและเป่าฮื้อ

ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาล
ผงปรุงรสฮ่องกงและพริกไทย

เมื่อน้ำราดหนืดได้ที่แล้ว
ก็นำมาราดลงบนจานที่เตรียมไว้นั่นเองล่ะครับ
และเมนูต่อมาที่ถือว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับอาหารจีนก็คือ
กระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูซึ่งวิธีการทำก็เริ่มจากลวกกระเพาะปลาและเห็ดเตรียมไว้
แล้วปรุงน้ำโดยใส่ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลผงปรุงรสฮ่องกง

เห็นขายราคานี้ไม่เอาหนังหมูมาขายไม่ใช่ อ๋อถ้าเก๊คือหนังหมู เพราะปลานี่บอก
เลยว่าเนื้อเป็นแบบ ก้อนๆเลยเด้งสู้ฟันสู้ลิ้นมากอร่อยครับผมแล้วบอกว่าปูที่เป็นชิ้นแบบแป้งๆอะ ครับ
มากมันเข้มข้นมากเลยอะเฮีย
เห็นว่าเป็นเซ็ตพันเจ็ดร้อยบาทหลายคนก็จะมองว่า เอ๊ะวัตถุดิบยังไงนะแต่อันนี้ confirm เลย ไม่
ไม่ใช้ของแบบไม่ดีนะเราใช้ของดีหมด

มันหอมแบบมีกลิ่นไหม้ติดติดเวลา
กินไปแล้วมันมีกลิ่นไหม้ติดอยู่อร่อยเลย
ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็คือบะหมี่ฮ่องกง
โดยจะเริ่มจากเอาแฮมมาคั่วน้ำมันก่อนต่อด้วยคั่วเห็ดหอม

จากนั้นเอาเส้นหมี่ฮ่องกงลงไปผัด
แฮมปรุงด้วยซอสปรุงรส
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาล
ผงปรุงรสฮ่องกงและพริกไทย
คั่วจนสุกทั่วกันเป็นอันเสร็จแล้วล่ะครับ

รู้เลยว่ามะนาวแท้ใช้คำนี้หรือเปล่า?

เนื้อปลาแบบเด้งแบบว่าสดอะ
ใช้คำนี้อร่อยมากอันนี้ confirm

น่ากิน ร้อยว่ะ

วันนี้ต้องลองใช้มือเลยนะครับ

ไม่มียังไม่ได้เข้าเลย

ปีต้าเฮียบอกว่าไม่ต้องห่อกับแป้งโรตีได้กินกับ

เต็มถ้าใครชอบแบบกินเนื้อด้วยนะฮะ

ของหวานเฮียหวานของคุณของเฮียคือ

แจกสูตรทั้งได้ชิมกันไปแบบนี้
เรียกว่าแบ่งปันความรวยไปตามๆกันเลยนะครับ

เฮียหงก็เคยล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกัน
แล้วเฮียหงผ่านเส้นทางชีวิตช่วงนั้นมาได้อย่างไร
ไปคุยกันต่อเลยครับ
กว่าที่เฮียจะเป็นเฮียโค้งทุกวันนี้นะครับ

เพราะเห็นว่าเฮียเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ

ก็รู้จักพวกกุ๊กเชฟฮ่องกงเขาก็แนะนำ
เอานี่มาส่งเอานี่มาส่งสุดท้ายต้องไปฮ่องกงซื้อของมาส่งเขา

ไม่รวยหรอกอย่าดีใจ
ค่ะ อ่ามันไม่มันน่าจะดีฟังแล้วมันน่าจะดี

เพราะโรงแรมเนี่ยเราทำเครดิตสามเดือน
สุดท้ายมาปี สี่สิบ เราก็เปิดร้านอาหารด้วยไงตอน
ร้านอาหารเราก็ลงทุนไปอีกสิบแปดล้านเนี่ย

สุดท้ายเราก็มาคำนวณดู

รวมกับหนี้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นติดหนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสิบ

จริงมันไม่ใหม่นะเพราะคนรู้จักเป็ดปักกิ่ง
แต่เป็ดปักกิ่งเนี่ยทำงานเลี้ยงไม่ได้

ยังขายดีอยู่เลย โอ้ย คือเฮียคะหนูอยากรู้ว่า ห้าสิบ ล้าน

ตัวนะ เหนื่อยนะเฮีย เหนื่อย

ตอนนี้มีลูกน้องลูกน้องประมาณกี่คนคะ
ร้อยคนในยุคนี้เนี่ยนะเฮีย มันมี

เพราะแต่ละร้านมีปัญหากันหมดแหละแต่ตอนนี้ปัญหาหลักคือคนงานไม่มีใครๆก็ให้ผมหางานหาคนให้ เอาละค่ะใครที่มาขอตังค์พี่จ้าใน Facebook Inbox นะคะสามารถมาที่ร้านร่ำรวยโภชนาได้มาสมัครงานได้ มา

ตอนนี้เราอยากมาทานอาหารที่แบบว่าคือแบบ
คุณภาพดีแบบนี้ราคามิตรภาพแบบนี้นะคะสามารถมาได้ที่ร้านร่ำรวยโภชนา
ครับมีสองสาขาครับครับก็ยังมีอุดมศุกร์ซอยห้าสิบหกทับหนึ่งครับครับ
เบอร์โทรก็ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ ถึง หนึ่ง แล้วก็สาขาพระรามสามถนนนราธิวาสราชนครินทร์ซอยยี่สิบหก
เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า มีรับจัดโต๊ะจีนนอกสถานที่
ก็วันนี้ต้องขอบคุณเฮียมากนะคะขอบคุณค่ะ

ขอบคุณครับ นะฮะร่ำรวยโภชนา ครับ อ่ากินต่อได้ แต่ก็ไม่ใช่มีเพียงแค่เฮียหงแห่งร่ำรวยโภชนาเท่านั้นนะครับ
ที่ต้องล้มลุกคลุกคลานกว่าจะรวยได้
ยังมีอีกไม่น้อยเลยล่ะครับที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างมาจนประสบความสำเร็จ
ซึ่งตอนนี้น้องใบตองก็พร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาร้านขายดีสตอรี่แน่น
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันต่อแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ไม่ต้องพามาบุกอยู่ที่นี่เลยค่ะ
ไหนยังไงบ้างตามเข้าไปดูด้านในเลยจ้า แม่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาตะลุยตลาดนัดกันเลย
ซึ่งตลาดนัดซอยเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสาม
เป็นศูนย์กลางชุมชนที่มีของขายหลายต่อหลายอย่างแต่ร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าขายดีสุดสุดประจำตลาดนั่นก็คือ
ร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทานั่นเองล่ะครับที่วันวันหนึ่งเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบรวมๆกันเกือบห้าสิบกิโลกรัม
ขายแค่สามชั่วโมงหมด เขาทำได้ยังไงถึงขายดีขนาดนี้อย่ารอช้า
ตามน้องใบตองไปคุยกับพี่น้อยและพี่ทีเจ้าของร้านกันเลยครับ
พี่น้อยแนะนำหน่อยว่าที่ร้านเราขายอะไรบ้างเมนูอะไรบ้าง

แม่จ๋าวันหนึ่งขายดีขนาดไหน
รายได้ก็ประมาณ หกเจ็ดพันต่อวัน
แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าจะสั่งว่าเออเอาหัวนะ
หัวเนื้อหัวไข่หัวกุ้งอะไรประมาณนี้
ค่ะจะรวมกันรวมมิตรทะเลอย่างนี้ค่ะ

ปริมาณเท่าไหร่คะเวลาเราชั่ง

วัตถุดิบนี้เราแบบสั่งมาจากไหน
วัตถุดิบเราก็จะมีร้านประจำของเราอะค่ะ

ประจำที่เราไปหาซื้อทุกวัน
ปลาแซลมอนอย่างนี้วันหนึ่งเราซื้อกี่กิโล
วันหนึ่งก็ยี่สิบโล
เห็นขายของเยอะขนาดนี้เนี่ย
ในทุกเช้าพี่น้อยและพี่ที
ก็ต้องทำการจัดเตรียมไว้ก่อน

ในการทำต้มยำย่างคา
ตะไคร้ใบมะกรูดผักชีฝรั่ง
เห็ดรวมถึงทำความสะอาดพุงปลา

หัวปลาที่จะต้องทำการล้างด้วยสารส้ม
เพื่อลดความขาวไประดับหนึ่งก่อน
จากนั้นจึงนำไปนึ่งกับน้ำสมุนไพร

ส่วนไข่ปลาก็จะต้องทำการ

โดยจะต้องใส่ขมิ้นเพิ่มเติมเข้าไป

และมีสีสันที่น่ากินนั่นเองล่ะครับ

ทำไมถึงใช้ชื่อนี้ในการตั้งร้านอะคือใช้

น้ำซุปน้ำข้นหม้อหนึ่งน้ำใสหม้อหนึ่งครับ
ซึ่งในการทำน้ำซุปทั้งสองอย่างนี้นะครับ
ก็จะเริ่มจากการทำน้ำสต๊อกก่อน
โดยต้มน้ำไปพร้อมกับสมุนไพรเช่นตะไคร้รากผักชีใบมะกรูดคาหอมแดงหอมใหญ่
ผงปรุงรสและเกลือต้มไว้นานสี่สิบห้านาที
แล้วจึงแบ่งน้ำสต๊อกออกมาทำเป็นน้ำซุปอื่นอื่น
ซึ่งถ้าเป็นน้ำซุปน้ำใสก็จะทำการเติมผงปรุงรสน้ำตาลสายเกลือ
สัดส่วนที่ช่างไว้ใส่น้ำมะขามและน้ำปลา
ส่วนน้ำซุปต้มยำน้ำข้นก็จะใช้เครื่องปรุงคล้ายกัน
เพียงแต่จะไม่ได้ใส่เกลือแล้วจะใส่น้ำพริกเผาแทน
โดยที่จะต้องเคี่ยวให้พริกเผากับน้ำมะขามสุกก่อน
แล้วจึงเติมน้ำสต๊อกลงไปนั่นเองล่ะครับ
งั้นหนูสั่งเลยเอาแบบน้ำใส ที่หนึ่งน้ำข้นที่หนึ่ง
จัดเลยอยากทำอะไรให้หนูทำเลยหนูกินได้หมด

ลูกค้าสั่งเลยค่ะว่าเออลูกค้าจะเอาไข่เนื้อปลากุ้ง
ลูกค้าเอาทะเลลูกค้าก็เอารวมอันหนึ่ง
รวมแล้วก็พ่อค้าก็จะหยิบช่างนี่ โอเค ค่ะ

อันนี้ อันนี้คือใส่ผักอะไรลงไปอะ
กะเพราครับ อ๋อเก๋มาก
อันนี้คือเป็นเมนูทะเลรวมน้ำใสจ้ะ
อุ้ยดูสิน้ำลายคือน้ำลายทำไมเนี่ย
โอเค อีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวหนูขออนุญาต
เข้าไปบุกในครัวเลยไปทำด้วยเลยใช่ค่ะ
ขอเป็นคนต้มคนปรุงเลย
ได้เห็นเมนูแรกที่พิธีทำให้ดูกันไปแล้ว
น่ากินน่ากินเรียกว่าไม่แปลกใจเลยล่ะครับ
ที่ขายดีขนาดนี้ทำเอาน้องใบตอง
แต่ฝีมือการทำน้ำต้มยำน้ำข้นของน้องใบตองจะเป็นยังไง
อดใจรอช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อันนี้อาจารย์ไพโรจน์

เกิดขึ้นแล้วเหมือนปฏิหารไหม
วันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหนพี่ทอน

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง

ได้ทำเมนูต้มยำน้ำใสให้ดูกันไปแล้ว

จะต้องมาล้วงเคล็ดลับอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อว่า
ทำไมต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทา
ถึงได้เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
จนขายได้ดีขนาดนี้

หัวพุงไข่น้ำข้น

ตัวนี้มีตาใช่ไหมหนึ่งชิ้น

ใส่เลยเหรอคะ อ๋อเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว น้ำมะนาวใส่เท่าไหร่คะ ครับ หนึ่งช้อน
ครับผม หนึ่งหนึ่งกระบวย ครับผม พริกอะจ๊ะหนึ่งเหมือนกัน ครับผม อย่างละหนึ่งลงไป ผักชีฝรั่ง
ครับ ลงไป พ่อต้มนานไหมคะ

โอเคค่ะ ลงหม้อเลยเหรอคะพ่อ ลงหม้อเลยครับ

ป๊าบ โอเค
น่ากินมากเลย ได้แล้ว

ฝนตกก็กินมันในร่มแบบนี้แหละค่ะ
แม่อร่อยมาก เนื้อปลาแบบสดอะกินแล้วแบบมันสดชื่นอะ
มาชิมเมนูที่เป็นหัวพุงไข่ไข่อันนี้คือเป็นไข่ปลายี่สกนะคะ
จะบอกว่าตัวที่เป็นแบบเนี่ยน้ำข้นอะเขาจะมีรสชาติความต้มยำ
ที่มันมีความหอมมันแล้วก็หวานขึ้นมานิดนึง
เพราะว่าเขามีทั้งนมแล้วก็เป็นพริกเผา

เห็นน้องใบตองชิมแล้วก็หิวตามเลยนะครับ

ที่จะต้องมาคุยกับพี่น้อยและพี่ทีกันต่อ
ถึงเส้นทางชีวิตว่ากว่าจะมาเป็นร้านนี้ได้
เรียกว่าปูมาด้วยความรักและการต่อสู้
จะเป็นยังไงให้พี่น้อยและพี่ที

หนูจะบอกว่าหนูแอบไปสืบเรื่องราวของแม่กับพ่อมา

คือก่อนหน้านี้เราต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวแล้วถูกไหม

เจอกันอยู่ที่ร้านต้มยำหัวปลาที่บางบอนเขาทำอยู่ในครัวเนาะ แต่แม่อยู่ข้างนอกเป็นเด็กเสิร์ฟเอาออเดอร์ไปวาง อะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ยินใครสั่งอะไร ทำไมไม่บอก อะไร ค่ะ อ่า

แล้วมารู้ใจตัวเองจริงทีตอนไหน
เป็นห่วงเราขึ้นอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ใช่ เขาถามเออวันนี้กิน เราสัมผัสได้เหรอ เวลาเขาเป็นห่วงเขาถามยังไงเขา
หรือยังเที่ยวไปรับไปส่งไปหาเราที่ห้อง
คือสนิทกับน้องเราก่อนอะไรประมาณเนี้ย

ว่าเรามีนี่แล้วนะมีลูกมาสามคนแล้วรับได้

เขาก็บอกว่ารับได้ทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย สุดยอดไป

พ่อชอบแม่เขาตรงไหนอะ

เดี๋ยวรอลูกค้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยถามใหม่
มีจุดเปลี่ยนไหมที่ทำให้เราแบบย้ายงาน

ไม่ดีเลยอะแม่ ก็ได้แต่มันได้ไม่เยอะค่ะประมาณแปดร้อย หรอ
ของเหลือทำไงอะแม่ ก็แจกตามตลาดนะคะ
ปัญหาของการขายตามตลาดนัดอะ
มันไม่เหมือนกันกับการขายในร้านที่เราเคยทำ

ค่ะ พอลมมาลมตีลมพัดลมเพลงอย่างเงี้ย

จนคิดว่ากลับไปบ้านจนแบบ

ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางที ค่ะ

ว่าเออ ถ้าถ้าคิดจะท้อก็คือเลิก
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีร้านอีกต่อไป
เพราะว่าลูกเมียก็คือท้อเหมือนกัน

เพราะเรามีกันอยู่สองคนอะไรประมาณนี้

สิบกว่าปีสิบสี่ สิบสี่สิบห้าปี

มีค่ะมีกะจะจะเลิกกันเลยแหละ

เวลามันท้อเวลามันอะไรประมาณ
ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยก็เลยทะเลาะกันใช่ไหม

เนี่ยพ่อเคยทะเลาะกับแม่แรงๆด้วยเหรอ

เขาบอกแรงขนาดปลาข้าวของกันเลยป่ะ
ขนาดปลาข้าวของโยนหม้อโยน

เอาอะไรทั้งนั้นอะจะไม่เอาแรงมาก

เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะใจเย็นลงเดี๋ยวจะนู่นนั่นนี่

ทำร้านด้วยกันต่อจนแบบมาถึงทุกวันนี้
หลังจากนั้นมาพ่อเป็นไงบ้าง

ก็คือเรื่องของการใช้อารมณ์ก็ไม่มีแล้ว

เรื่อง แบบร้ายก็กัน
พ่อไม่ปลาของแล้วเนาะพ่อเนาะ จ้า ครับ พ่อหนูแอบ

อันนี้ก็คือเป็นยันเกี่ยวกับการทำมาค้าขายใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดอะไร
เราลงไปหลังจากที่ได้เป็นยังไงคะแม่ ก่อนเราจะไปเอา
ตัวนี้มาเราได้บูชาไอ้เป็นเป็นแผ่น ใช่ใช่ใช่มาแล้วก็ขายดีตลอดเราขอก่อนที่เราจะออกมาขายของเราก็ขอสวดมนต์มาถึงร้านลูกค้าก็มายืนรอ แผ่นหนุนดวง
เคยมีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกแบบเกิดขึ้นแล้วเหมือนปฏิหารไหม
ส่วนมากจะขอค้าขายเนาะคือออก มาก็คือค้าขายอย่างเดียวก็คือ เราอยากได้ยอดเท่านี้นะอะไรเงี้ยก็ ใช่ จ้ะขอ ให้ขายได้ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ อืม บอก ไปเลยวัน นี้ขอให้ได้ยอดเท่านี้เท่านี้นี้ ได้แล้ว ขอให้ ขายหมดก็หมด ขอให้ขายได้ก็คือได้วิธีบูชามียังไงไหมคะ แค่ แค่สวดอธิษฐานค่ะไม่ ยุ่งยากเลยค่ะ ก็คือ ดอกไม้ดอกไม้สีขาวดอกไม้หอมอธิษฐานเอาสวดมนต์แล้วก็ขอเอาอยากได้อะไรก็ขอ จริงๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะแม่ เรื่อง
ของแบบความเชื่อเป็นที่พึ่งทางใจที่ทำให้เราสบายใจอะแต่หนู
บอกเลยว่าต้มยำแม่อร่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณทางตลาดด้วยค่ะถ้าไม่มี
เจ๊ที่ตลาดนี้ให้ความอนุเคราะห์ให้เรา

จะไม่มีร้านชื่อต้มยำหัวปลา

เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ฝากร้านหน่อย

เพราะที่ตลาดนัดซอยเจ้าแม่กลอิมแห่งนี้เนี่ยครับ
รวมร้านขายดีไว้เยอะจริง
ซึ่งร้านต่อไปที่ดูจะสะดุดตาน้องใบตองก็คือ

กับร้านเจมส์ไก่อบโอ่ง
ทำไมโอ่งถึงมาอยู่ข้างตลาดแบบนี้
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าสวัสดีค่ะ

ปลาดุกอบโอ่งกับไก่ย่างอบโอ่งค่ะ

แต่ของราคาขึ้นเลยปรับเป็นสิบสองบาท

ไก่ไม้ละสิบบาท
ทำไมเราต้องทำโปรโมชั่นอย่างนี้ด้วยอะ

ถ้ามาวันพุธก็จะได้ราคาสิบบาทนะคะ

วันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหนพี่ทอน

เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวใบตองขออนุญาตเข้าไป
ดูขั้นตอนวิธีการหมักไก่
เดี๋ยวบุกเข้าไปดูข้างในร้านกันค่ะ

ไก่เครื่องหมักมีอะไรบ้าง ปั่นหมักลงไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ตะไคร้กับกระเทียมปั่นค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าว แล้วก็อันนี้เป็นมีชูรสกับน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะแล้วก็สีผสมอาหาร
ที่เห็นสีแบบนี้คือเราผสมให้สีสวยด้วยใช่ค่ะ

คลุกให้เข้ากันค่ะ โอเคไป

ไม่ต้องแบบข้ามวันข้ามคืนขนาดนั้น แล้วทำไม ไม่ต้องข้ามค่ะ
เราถึงไม่ใช้ไก่เป็นตัวเลยค่ะพี่ทอน
กินง่ายไม้ละสิบบาทแบบนี้ค่ะ

สีสวยนะคะมีทั้งเนื้อทั้งหนังนะคะ

แล้วก็ใช้ลวดในการมัดนะคะ

แค่นี้เลยเสร็จแล้ว

ถ้าไม่แน่นมันก็หลุดใช่ไหม
เสียบไก่เรียบร้อยเราจะไปย่างถูกไหมคะ

โอ้ตื่นเต้นอะไรขนาดนี้

แล้วทั้งหมักทั้งเสียบทั้งย่าง
สุดท้ายได้ชิมแล้วจ้า

น้ำจิ้มเขาจะมีความเป็นมะขามเปียกเปรี้ยวหวาน

เอาจริงนะไม้สิบสองบาทคุ้มมาก
ท่าทางจะอร่อยจริงนะครับเนี่ย
แต่ตอนนี้ได้เวลาทำงานแล้วล่ะครับน้องใบตอง
เพราะความจริงแล้วเนี่ยพี่เจมส์กับพี่ทอน
ก็เพิ่งจะมาขายไก่อบโอ่งนี้ได้ไม่นาน

ต้องคุยกับพี่เจมส์และพี่ทอนกันต่อเลยครับ
แอบถามพี่ทอนก่อนว่าเรามาทำร้านกับพี่เจมส์เนาะ
คนได้ยังไงตอนแรกพี่เจมส์ทำอะไรมาก่อน

รถกระป๋อตรงวินตรงโชคชัยสี่เนี่ยเหรอ

ก็เลยเปลี่ยนมาขายส้มตำที่ ลาดพร้าว

เขาบอกว่ามันควรเราก็ทำที่ดูดทำแล้ว

แล้วเราเริ่มเปลี่ยนจากการที่ใช้เตาย่างมาเป็นโอ่งย่างตอนไหนคะ

พอมาลงที่นี่มามันได้ยอด

คือวันแรกที่มาขายที่นี่จำได้ไหมเป็นไงพี่เจมส์
ขายดีนะพี่ปลาดุกนี่ประมาณเก้าสิบตัว

สิบตัวตกใจป่ะ

ที่เนี่ยมาถึงแล้วแบบขายได้ยอดใช่ไหมพี่ทอน

ต้นทุนไก่มันขึ้นอย่างนี้

เด็กเดินมาอย่างนี้สิบสองบาทเดินหนี

เขาอาจจะมีเงินอยู่แค่สิบห้าบาทไง

บาทเรียกกลับคืนมาสิบบาทก็ได้

ไม่น่าถาม

เรื่องนี้ไม่น่าถามเลยเนาะ

ขอบคุณพี่ทอนขอบคุณพี่เจมส์นะคะเฮงค่ะ
เคล็ดลับกันไปแล้วนะคะอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะพาไปดูก็คือ
ใครอยากเฮงปังรวยไปพบกับสินแสชัยเลยจ้า
ซึ่งร้านที่สินแสชัยจะออกไปช่วยแนะนำแก้ไขห่วงจุ้ยกันในวันนี้ก็คือ
ไพลินร้านขายรองเท้าที่อยู่คู่ย่านสะพานควาย
มาได้ห้าสิบปีแล้วล่ะครับตอนแรกก็ขายดีดี
จนสามารถขยายร้านจากหนึ่งคู่หามาเป็นสองคู่หา
แต่กลับกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยกลับลดลงไป
มันเป็นเพราะอะไรกันล่ะครับสินแสชัย

ทิศใต้ที่นี่ มังกรเป็นมังกร

กว่านี้ก็ดีค่ะโอเค จุดด้อยนะครับ
ร้านคุณพันธ์เนี่ยมันเป็นตึกสองคูหา

สุด หัวมังกรกลืนกินมาเก็บที่

เพราะว่ากระดายไปอยู่จุดหลัง

ลื่อนไหว ทรัพย์ย่อมนะฮะกระจาย

สมควร ควรจะย้ายออกจาก

ก็คืออยู่กลางบ้านและเจาะเป็นช่องส่งของ จุดตรงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในร่องของท้องมังกรเพราะเราเจาะปุ๊บท้องแตกเลย ท้องแตกก็เกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง อวัยวะภายในมีปัญหาสองผ่าตัดผ่าตัดอวัยวะภายในบริวารก็ดี อยู่นานๆแล้ว มันหักหลังเราทุกคน และหักมากด้วยผลเสียมากกว่าผลดีเพราะนั้นเราได้แค่สะดวกเพราะฉะนั้นน่ะเราปิดซะดีกว่าปัญหาทุกอย่างก็จะจบตรงกลางเนี่ยคือ
องมังกรอันนี้คือหัวมังกรเก้คิดเงินเนี่ยจุดท้องมังกรถูกไหมถูกถ้าเอาเก้คิดเงินมาไว้ฝั่งนี้ทิศตะวันออกจะดีกว่านะครับคืออยู่หัวมังกรนะฮะทำให้การเงินเรานิ่งเรากำไรมากขึ้นมีโอกาสมากขึ้นลองไปปรับใช้ดูนะครับรับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย ต้องบอกว่าวันนี้ได้เคล็ดลับเส้นทางการเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปเยอะแยะมากมายแล้วนะคะส่วนสัปดาห์
หน้าใบตองจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ

พบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นวัน
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นึกถึงตอนเรียนหนังสือตอนเด็ก อร่อยอะ อีกนิดนึง